เปิดเผยแล้วล่ะว่าตอนนี้คบกับสาวเกรสน้องสาวของกิฟต์ออนลีน
หรือว่ากริฟต์ราพดาชื่อยากมากเลย

ใช่แล้วแล้วก็หนุ่มพอสตอนนี้รู้สึกว่าจะผอมลงจากหน้าที่บวมเมื่อก่อน
ตอนนี้ผอมลงแล้วนะคะคุณผู้ชมเขามีเคล็ดลับอะไรไปติดตามกันค่ะ
แรงมากพอสหน้าบวม
ตอนนี้ผอมแล้วดูสิดูสิหลังเปิดตัวว่าคบหาดูใจกับเกรซ
ชาลิตาน้องสาวของกิฟต์ดราพดาอย่างจริงจังมากขึ้น
นักแสดงหนุ่มพอสรันเขาก็โชว์หวานออกสื่อจนถี่ยิบ
ทำเอาหลายคนอิจฉาตาร้อนคุณดูสิคะ

ล่าสุดนะคะหนุ่มพอร์ตก็ยอมรับว่าความสัมพันธ์กับเกรสเนี่ยแฮปปี้ดีมาก
อัพรูปก็เป็นปกติไม่ได้บ่อยอะไรมากมาย
ซึ่งก็ถือว่าสบายใจขึ้นมากที่ได้คบกันแบบไม่ปกปิด
ส่วนกีฟก็ยังไม่มีการพูดคุยใดและไม่ขอเอ่ยถึงปัญหาของครอบครัวฝ่ายนั้น
เพียงหากมีโอกาสเจอก็พร้อมที่จะทักทายค่ะ
ซึ่งช่วงนี้นะคะหนุ่มพอร์ตก็ออกมาอัปเดตด้วยว่าเรื่องน้ำหนักตัวเนี่ยลดลงถึง แปดถึงเก้า กิโลกรัมแล้ว
จากว่าเจ้าตัวขยันออกกำลังกายมากขึ้นและอยากจะลดลงอีกสักสองกิโลกรัม
แต่ไม่ถึงกับต้องมีกล้ามเป็นมัดๆหรือว่าซิกแพคนะคะแค่อยากให้ดูดีก็พอแล้วค่ะ ช่วงนี้ออกกำลังกายเยอะด้วยอีกสักสองก็น่าจะโอเคนะถ้าถ้าสอง
ก็เท่าสมัยก่อนอาหารทานเหมือนเดิมครับแค่ไม่ทานไม่ทันไม่ทานดึก มื้อสุดท้ายประมาณทุ่มหนึ่งไม่ไม่ชอบไม่ชอบให้หุ่นตัวเองเป็นแบบ นักกล้ามอัพรูปปกติครับธรรมดา